เนื่องในวันครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
มิถุนายนพาไปที่วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์

ผ่านมุมมองการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคือเจ้าตัวบอกว่าตัวเองเป็นน้องใหม่
กับล่าสุดเลยของระบอบประชาธิปไตยที่เพิ่งคลอดออกมา
เก้าสิบ ปีประชาธิปไตยฟังแล้วดูเหมือนเครียดเหมือนหดหู่หมดหวัง
แต่การเลือกตั้งผู้ว่ากรทมรอบนี้ดูเหมือนมีความหวังมากขึ้นนะคะ
ก็บอกว่าช่วงเลือกตั้งคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่จะเปลี่ยนโฉมการเมือง
จากนักการเมืองอาชีพไปสู่คนที่เป็นนักคิดสร้างความหวัง
ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งโฟกัสไปที่การทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
อาจารย์ชัชชาติบอกว่าตอนนี้ ควบสองตำแหน่งอยู่นะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ตำแหน่งอะไรก็เป็นผู้ว่ากอทมและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
สามปีก่อนเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
ตอนนี้ยังเป็นอยู่นะคะ ไม่รู้จะไปยื่นใบลาออกที่ใคร ครับ
อาจารย์ชัชชาติแซวไว้แบบนี้ ค่ะ อ๋อมันไม่ได้มีช่องให้ลาออก
ทมด้วยแล้วก็เป็นตำแหน่งแคนดิเดตนายก ของพรรคเพื่อไทยด้วยแต่เราออกจากเพื่อไทยแล้วนะสามปีแล้วแต่ว่าก็เลยมีสองตำแหน่งแต่ตำแหน่งหลักไม่มีเงินเดือนก็ก็ตอนนั้นก็
ออกมาสามปีแล้วก็ตัดสินใจว่าเป็นอิสระแน่นอน
ก็จะมาทำผู้ว่า
ผมว่าผมเชื่อว่าอนาคตแบร์
การเรียนจะเปลี่ยนเพราะจะเห็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็ผมเชื่อว่า
การใช้อารมณ์ความเกลียดชังน่าจะลดลงนะใช้เหตุผลมากขึ้น
นี้เป็นวันแรกนะคะที่ทางกอทมเปิดพื้นที่เจ็ดจุด
ให้คนที่อยากจะไปเคลื่อนไหวทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
ขอใช้สถานที่ได้ทดลองก่อนเดือนนึงต้องไม่มีความรุนแรง
กรทมอำนวยความสะดวกให้หมดเลยน้ำไฟรถสุขานะคะ
ก็เจ็ดสถานที่มีที่ลานคนเมืองศูนยวชนกรุงเทพใต้สะพาน
รัชวิภาจตุจักรลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระขนง
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเขตมินบุรี
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุสวนมณฑลพิรม
แล้วก็วันนี้ที่ลานคนเมืองมีประเดิมกิจกรรมเลย

แต่จะมาใช้สถานที่ชุมนุมตรงนี้
ก็ต้องมีการยื่นเรื่องตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายด้วยนะฮะ